สวัสดีครับ สวัสดีแฟนบัตรมวยทั่วประเทศนะครับ ตรงนี้ก็มี
ส่วนคู่แรกของการถ่ายทอดสดไปดูมวยดาวรุ่งนะ
เขาว่ากันว่ากำลังห้าวเหลือเกิน พิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับครับ
วยคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนแต่ว่าฟอร์มหลังทั้งคู่แพ้มาเหมือนกันนะครับ
เดี๋ยววันนี้ต้องดูครับว่าใครจะปลดล็อกความพ่ายแพ้ของตัวเองนะครับ
อื่นติดตามวิทยา ฝ่ายแดง ไอ้เขี้ยมพันโหดแดนอีสาน จับตี โยนเข่า ดับวิญญาณ เขาคือยอดภูหลวงหัวลงน้ำแข็ง
ศึกแลกเข่ากับฝ่ายน้ำเงิน ดาวโรดนรกแตกหักเหลี่ยมยัดเข่าทะลวงไส้
เขาคือมังกรเพชรสกสุงหายิม
ครับมวยคู่แรกเราเปิดหัวด้วยยอดภูหลวงหัวโรงน้ำแข็ง
ชื่อไม้กิ่งปฐุมอายุสิบห้าปีเป็นชาวจังหวัดสาแก้ว
ชกมาแล้ว ห้าสิบเจ็ด ครั้ง ชนะ สี่สิบห้า แพ้ สิบ เสมอ สอง ครั้ง

ไซที่เวทีมวยไทยรัฐครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินมังกรเพชรสกสุไหงยิม
ชื่อศักดิ์ศรีแสงอรุณอายุ สิบห้า ปี เป็นชาวจังหวัดนครปฐม
กมาแล้ว ห้าสิบเก้า ครั้ง ชนะ สี่สิบ แพ้ สิบเก้า ครั้ง

กล้ารบโตโยต้าระยองที่เวทีมวยราชดำเนินครับ

มุมนี้เห็นชัดเจนน้ำเงินนี่ลอยกว่านะครับ
น้ำเงินนี่มวยมาแทนก็จริงแต่ว่าแม่

ปกติร้อยสองร้อยสามนะครับปล่อยมาร้อยห้า
เมื่อกี้เข้ารายการลืมแนะนำชื่อเลย
เอาอยู่กับผมเอกชุมพรแล้วก็พี่ชัยสิทธิ์อาจารย์บี้นะครับ

มุมแดงมีคุณหัวโรงน้ำแข็งนะครับ
ขึ้นมาถอดมงคลให้กับยอดภูหลวงครับ
ก็ซ้อมอยู่กับพี่สมชายมิซูที่ชนบุรีนะครับ

ยาครับ มาถอดมงคลให้กับ
มังกรเพชรสกสุหายยิมครับ
ไม่เคยเจอกันนะครับอย่างที่เรียนไปดูครับวันนี้
ใครจะปลดล็อกให้ตัวเองได้สำเร็จนะครับว่าฟอร์มหลังนี่แพ้มาด้วยกันทั้งคู่

ไปบนเวทีท่านผู้ชมครับในพิกัด
หนึ่งร้อยห้า ปอนด์น้ำเงินนี่แบกน้ำหนักนิดนึงนะครับ
น้ำหนักนี้กางเกงสีแดงนี่ทำสบายกว่าเลย
เกงสีน้ำเงินมังกรเพชรสกสุหายิม

เป็นคู่แรกที่มายืนมวยเด็กๆ

แล้ววันนี้นี่มียานะฝ่ายแดงนี่วันนี้ถ้าชนะนะรับไปครับทองหนึ่ง
เส้นสองบาทจากคุ้งโรงน้ำแข็ง ยังไม่ได้ชกเลยนะ
เนี่ยขอให้ชนะวันนี้รับไปเลย อัดก่อนเลยใช่ไหม
นี่ป่าคุ้งนะนี่คนของคนมวยนะ
ถ้าเอ่ยชื่อคนนี้แล้วก็โอ้โหแฟนมวยตบมือกันเกลียวเลย
ครับ ดูครับจะชนะหรือเปล่านะครับไอ้เจ้ายอดภูหลวง
เด็กเล็กในสายวันทรงชัยนี่แหละครับ
ความมันที่ตรงนี้นำมาให้ดูกันเปิดหัวเป็นคู่แรก

บอกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่มาตรฐานควรจะชกเหมือนกันนะครับ
โดยเฉพาะในยกสุดท้ายจะมาเต้นไม่ได้นะครับ
ใครจะหลงเหลี่ยม โต้เหลี่ยม ชิงจังหวะลีลา เป็นไป ได้เลย

ผ่านมวยนี่ฝ่ายน้ำเงินนี่ได้เปรียบนะ
ผ่านมวยดีมามากกว่าเยอะกว่านะฝ่ายแดงนี่รุ่นน้องกำลังแรงขึ้นมา
แต่วันนี้คู่นี้บรรดาเกจิอาจารย์หลายสำนักนะ
ว่าไงมีทั้งแดงมีทั้งน้ำเงิน

นี่แหละครับกับยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณ
คู่นี้เครื่องติดเร็วด้วยนะครับเพียงยกแรกนี่

มวยสมัยใหม่นี่กาดเดียวตีนเดียวไม่พอนะครับ

ดูลีลาสายตายอดเยี่ยมทั้งคู่นะว่าอย่างนั้นเถอะ
นี่แหละคือเด็กรุ่นใหม่ที่จะนำไปสู่อนาคตมวยเอกทั้งสิ้นมันต้อง

ใครตีได้ข้อใครแข็งแรงใครดีดูครับ

พอกดแล้ว ไม่ลงนี่ก็เพราะฉะนั้นเข่าก็ยังตีไม่ได้อืม

ออกมาแล้วไม่ทำให้กับบรรดาพี่น้องแฟนมวยผิดหวัง

แบแบนี่เรียบร้อยมาเยอะแล้วนะครับ

กางเกงสีน้ำเงินมังกรเพชรสกสุงหายิม

ไม่ต้องดูด้วยใครจัด ต้องดูด้วยใครจัด
แบร์นี่กลับบ้านไม่ได้มาเยอะแล้ว

วิเคราะห์กันทีมงานกันพิจารณากันถกเถียงกัน

ภาพช้าของมวยคู่แรกเปิด หัวครับ พี่เลี้ยง ลง
มังกรเพชรนี่เดินเข้าหาเลย

หลวงนี่แทงเข่าปั้มตีครับ
โต้คืน อ่าอ้าวช่วงนี้ขอบคุณกาวซิเมนต์จระเข้เขียวด้วยนะครับ
มอบ สามพัน บาทแก่ผู้ชนะน็อกแล้วก็ หนึ่งหมื่น บาท
แก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางตามต่อยกสองครับ ไปบนเวทีครับยกที่สองแล้ว ลักษณะมวยเนี่ยแม่เข้มข้นตั้งแต่ต้นๆเลยนะครับโดยเฉพาะคู่เปิดหัวแม่ถ้าชกไม่สนุกเดี๋ยวมันลามไปต่อคู่อื่นด้วยไงเพราะฉะนั้นถ้าคู่เปิดหัวสนุกเปิด
มามันๆเนี่ยเดี๋ยวยาวแล้วพี่ปะ ไม่ต้องห่วงแต่ละคู่ออกมาแล้วนี่ไม่ทำให้กับบรรดาพี่น้องแฟนมวยผิด

ต่อแล้วรับต่อแล้วเย็นไม่ใช่นะครับ
ต้องมีพลิกก่อนเนี่ย มาเกิดเจอ

แล้วก็หันมาบวกศอกเลยลักษณะเข้มข้นเลยนะครับ
คู่นี้ศอกแดงนี่ลักษณะแม่นกว่านะดูแหม่ชกไปยิ้มไป
ดูครับดูความน่ารักของเด็กรุ่นใหม่ที่จะขึ้นมาเป็นมวยเอก
มันต้องมาแบบแบบนี้แหละครับ นี่มา ศอกขวา ขยับเดินครับรุ่นพี่นะ
ฝ่ายน้ำเงินนี่รุ่นพี่ โยกยึกยักซ้ายเกี่ยวล่าง
โต้ไม่โต้โต้ไม่โต้แข้งซ้ายขึ้นบนติดบัง
คู่นี้ แดงได้สดด้วยนะครับ เกี่ยวไม่ล้มเกาะในตีได้ไหม
ลักษณะแบบนี้ตียากเลยเอาบังหน้าด้วย
ขวางหน้าดันแทงไว้ก่อน ค้ำยันหลวงพ่อยันมาช่วย
เอาอย่างนี้นะว่าแพ้ชนะคู่นี้ต้องไปมองกันที่ปลาย
กันแล้วกันนะ ต้องมาดูตอนตรงนั้น ดูเลขห้าดูเลขห้า
อะไรก็เกิดขึ้นได้แข้งขวาติดบัง
สายตาลีลาดีทั้งคู่นะจะคล้ายคลึงกันทุกอย่างนะอาวุธมวย
ทรงมวยเหมือนกันระวังแข้งขวาลักษณะนี้ไม่เข้าทั้งคู่เลยนะคือมัน

นี่นี่ความน่ารักของเด็กรุ่นใหม่ต้องติดตามเกี่ยวล่าง
ดึงเหลี่ยมพลิกเหลี่ยมหักเหลี่ยมแล้วตีด้วยเข่าขวา
สวยงามครับยอดภูหลวง

ทองคำทองคำรออยู่

คุ้งลงน้ำแข็งนะครับหัวลงน้ำแข็ง
วันนี้มามาเป็นคนถอดมงคลว่าไปแล้วนะครับ
คุณหัวลงน้ำแข็งวงในไล่แขน
ยุบใครเหี่ยวแพ้ทันทีนะครับมวยแบบนี้
ต้องเต็มร้อยนะครับการพิซ้อมเนื้อนมไข่ขาดไม่ได้

และยืนใกล้ด้วยนี่น้ำเงินมีตีนซ้ายเข้ามาเข้ามาแจมด้วยครับ

เขาเรียกว่าเป็นการโต้เหลี่ยมชิงจังหวะ

นี่ขยับค้ำ

เข่าซ้ายตียันค้ำลงลงพลิกเหลี่ยมหักไม่ลง
ลูกจับจะเห็นฝ่ายน้ำเงินจะได้เปรียบนะ
หักไม่ลงด้วยนะครับยอดภูหลวงสองครั้งแล้ว
เตะมาเกี่ยวได้ครับ แต่ไม่ล้ม
ครับมวยคู่แรกของเราเราผ่านมาแล้วครับสองยกนี่ภาพช้าของยกที่สองครับ
ฝ่ายยอดบัวหลวงนี่เล่นจังหวะเกี่ยวขาได้
แต่เตะตัดล่าง คู่ชกไม่เสียหลักล้ม

ครับ ยิ่งต่อยแดงยิ่งใหญ่เออ

เอาในอดีตนี่มีภู หลวงเกียรติ นครชน ครับภูหลวงเกียรตินครชนครับ

เดี๋ยวดูจะเก่งเหมือนในอดีตหรือเปล่า อ่า ใช่ ครับต้องติดตามคนชม ยกที่สาม อะตาม

น่าจะเข้มขึ้นตามจำนวนยกแล้วล่ะครับกางเกงสีแดงมาจากสระแก้วยอดภูหลวง
หัวลงน้ำแข็งน้ำเงินมังกรเพชรสกสุงหายิม
หมดสองยกนี่พี่ป่ามองไปทางแฟนมวยนี่เถียงกันเลยบอกไม่รู้ชอบใครกันแน่
เข้าตำราเขาว่าเฮียเสงชี้แดงเฮียแสงชี้น้ำเงิน
ตอนนี้เวลานี้เหมือนเดิมทีมใหญ่มากันแน่นเวทีมวยสตูดิโอหมดเลยนะ
บางบอลโกน้อยปืนรัตนาจิมมี่ไฟแรงอย่างนี้โอ้โหอยู่สูงกว่าเขาเลย

อยู่กันรวมกันหมดเลยนะครับ

พวกเหลี่ยมดีก็อย่างนี้

ซ้อมไม่ดีหมดแรงก็หมดเหลี่ยมได้นะ

แต่ว่าแม่มวยทรงนี้เด็กไม่ต้องกลัวหมดแล้ว
แทงด้วยซ้ายปั้มใน

ขึ้นคอพลิกเหลี่ยมหักลงอีกแล้ว
เสียจังหวะลูกนี้บ่อยเลยนะครับ
ชกไปชกมาตัวเตี้ยไปนิดนึงเลยครับ
การตั้งมวยดูตัวเตี้ยไปเลยน้ำเงิน

ขวาทั้งคู่แทงด้วยซ้าย

พยายามขึ้นคอจับเหนียวจับแน่น

กรเพชรสกสุหายยิม

แม่ ผมว่าวัดกันที่พละกำลังอยู่ที่การยืนระยะแหละครับคุณผู้ชม โอ้แลกกันทันจริงๆเลย
นี่แหละครับเข้มข้นดุเด็ดเผ็ดมันจริงๆกับยอดมวยไทยรัฐทุกวันเสาร์ครับ
มาถึงตรงนี้คู่แรกนี่บวกบอกกันไม่ได้

ดูยากดูเย็นเลยนะครับต้องดูที่เหลี่ยมจับด้วย
ละกำลังการฟิตซ้อมนี่สำคัญเลย
แดงใช้ไล่แขนน้ำเงินนี่ตีด้วยแรงเลย
นี่คือศึกแห่งคุณภาพมวยทีวีครับ
ยอดมวยไทยรัฐตาพลิกหักเทเสียหลักล้ม
ไปเสียจังหวะเข้าไป สองสาม ทีแล้วลูกนี้ยังแก้ไม่ได้นะครับ
น้ำเงินมังกรเพชรขยับ

มัดขวาต่อยพลิกพลิกไม่พลิก

ล็อกขึ้นคอขึ้นบน
หาเหลี่ยมไปเรื่อยครับไอ้เจ้ายอดภูหลวง
โอ้โหเข้มข้นจริงครับคุณผู้ชม

ตีเอาเข้าตาไว้ก่อนน้ำเงินนี่ขยับ

ขยับต่อครับซ้ายมาอีกติดบัง
คืนด้วยซ้ายเหมือนกันครับยอดภูหลวง
สุดท้ายแล้วต้องมาจบที่เหลี่ยมในนี่แหละครับ

ยอดภูหลวง ลูกปั้ม
หักพลิกเอาไอ้เจ้า มังกรเพชรลงล่างตลอดนะ
ขืนเอาไว้ไม่ทันไงโดนหักล้มเสียจังหวะทุกที
เขาเรียกว่าเลี่ยมดีแต่ว่ายังยังไม่ยังไม่จบเกมครับยังอีกยาว อืม แดงหมดไม่ได้กันแล้วกันเนี่ย ถ้าหมดโดนเลยนะครับ มีฟ้อง
มีฟ้องนิดนึง โอ้โหสวนหมัดเจอหมัดขวาหมดยกครับหมดยก

มวยคู่แรกนี่ครับผ่านมาแล้วครับสามยก
ฝ่ายแดงนี่ยอดภูหลวงนี่โชว์ความแข็งแกร่งเลย
ปั้มหักเหลี่ยมนี่พามังกรเพชรลงไปเลื้อยอยู่ในพื้นเวทีหลายรอบ
โอ้นี่ต่อยขวาสวนเข้าไป ครับ
กำลังเริ่มเข้มข้นแล้วครับเริ่มมี ปั้มเข่าในดวลเข่าให้ดูแล้วครับ อ่า
โอ้โหบรรยากาศในสนามก็ต้องบอกว่าหนาแน่นนะพี่ชัยนะวันนี้นะ

เดี๋ยวดูครับแก้เกมยังไงยกสี่ตามต่อ
เพราะว่าในยกที่สามครับแม่เข้าไปตีเข่านี่ตีไม่ง่ายแล้ว

หักลงไปแล้วหักได้ผลด้วยนะครับล้มลงไป สามสี่ ทีแล้ว
สุดท้ายแล้วก็ต้องมาปล้ำในเหมือนเดิมนะครับทางมังกรเพชร
ละกำลังมีเท่าไหร่นี่ต้องใส่ให้หมดเลยครับ
เป็นยกไฮไลท์แล้วยกที่สี่ปล้ำตีแดงคอยโต้จังหวะสอง
ยอดบัวหลวงนี่แกใส่เหลี่ยมครับ

มาเน้นหมัดติดในอย่างเดียวครับ

มันนิ่งมารอมาขี้เหนียวไม่ได้ครับตอนนี้

อ้าวดูยังยังยังนี่ในช่วงต้นยกที่
สี่ ยอดบัวหลวงนี่ชกไปยิ้มไปแล้วครับ
นานออกทีครับออกแล้วนี่บวกเลย
น้ำเงินนี่มีเท่าไหร่นี่ต้องใส่เลยนะครับ
โดยว่าลูกหักล้มนี่ต้องระวังด้วยครับเวลาติดในแบบนี้
แดงนี่ใช้ด้วยเหลี่ยมน้ำเงินนี่ตีด้วยแรง

เฮียหุยทำท่าจะขยับแต่ว่าเฮียคุ้งยังอยู่ที่บ้าน
ดูหน้าจออยู่นะ ดูหน้าจออยู่
ลุ้นกัน ต่อ วงในลุ้นในอย่างเดียวครับมังกรเพชร จิ้มบวก
เหลือในอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้ตีได้หรือเปล่า
มีเสียงเฮนี่แดงยังโต้ตลอดนะครับยอดภูหลวง
ได้จังหวะนี้หักล้มเลยนะยกสามนี่หักล้มไป สามสี่ ที

แข้งซ้ายหน้านี่สวยงามครับยอดภูหลวง
โต้ดิเอ้าเกี่ยวเชือกว่ายังไง

ไปเลยนะครับอัดฉีดหนึ่งทองหนึ่งบาทรออยู่ข้างหน้าแล้วกางเกงสีแดง

สถานการณ์ชักไม่โสภาสถาพรนะครับคุณผู้ชม
นี่แหละครับบอกแล้วว่ามันยอดมวยไทยรัฐมันเป็นอย่างนี้แหละ
อย่าไปมองว่าตรงนู้นแบร์ตรงนี้โบไม่ได้นะครับ

พลิกมาลงหัวล่างเอาสิ
เหลี่ยมนี้สำคัญเหมือนกันนะ สำคัญมาก
นี่เป็นครั้งแรกนะครั้งแรกนะที่ยอดภูหลวงอยู่ข้างล่าง
ติดมาเดินไว้วงในปั้มตีพยายามหัก
ลงเอวล็อกล็อกก็ตีไปเรื่อย
เตรียมจะหักอยู่แล้วเนี่ยเตรียมจะหักอยู่ยังไม่หัก

ปลายยกแม่มันเบียดกันมากเลยมองไม่ออกนะคุณผู้ชม
ถ้าหมดสี่ยกนี่ดูลำบากเลยท่านผู้ชมสนุกจริงๆ
วางขวาสวยเลยอ้าวแม่ โดนเกี่ยว
ยังมั่นใจมากไม่ได้นะครับยังไม่หมดยกห้า
บวกเข้าไปจับในล็อก

ใครได้ใครได้ครับในช่วงปลายยกสำคัญมาก
ไล่แขนไล่แขนตีไม่ได้กันเหลี่ยม
กันเหลี่ยมยี่สิบวินาที
สำคัญด้วยเดินต่อครับ
มังกรเพชรขยับออกตีไหน
หยุดไม่ได้นะครับถ้าหยุดนี่แม่

แค่งนี้ยอดภูหลวงจับล็อก

เหน็บตีแล้วคาต้องไปว่ากันยกสุดท้ายแล้วพี่ป่า

ใกล้จบใกล้หมดยกที่สี่
ครับมวยคู่แรกครับผ่านมาแล้วสี่ยกนี่ภาพช้ายกที่สี่ครับ
ฝ่ายแดงยอดภูหลวงนี่ปั้มตีเข่า ถูกมังกรเพชรนี่
ตีเข่าซ้ายเข้าลำตัวครับ
ครับยอดภูหลวงนี่ โยนเข่าลอยไป
ครับกำลังเข้มข้นเลยฝ่ายมังกรเพชรนี่เร่งเครื่องแรงขึ้นมาอ่า
ครับ ตอนแรกสามยกแรกหลักฐานไม่มั่นคงโดนหักล้มกิ้งล้มหงาย
ตั้งลำได้เป็นไงอะ อ่า พอเร่งแล้วแรงขึ้น มานะครับแม่ ตาเสงชี้แดงตาแสงชี้น้ำเงินแล้วครับตอนนี้ ครับยกสี่นี่ แรงขึ้นมาแล้วครับ มาดูยกห้าครับ
ยกสุดท้ายชิงดำครับ ยกที่ห้ายกสุดท้าย
มีเวลาอีกสามนาที ยังต้องใส่กันเต็มที่นะครับ
เพราะสามนาทีเนี่ยมันมีผลเป็นอย่างมากครับ
ต่อการตัดสินผลแพ้ผู้ชนะเลยน้ำเงินเปิดเกม

ต้องบอกว่าเป็นสามนาทีที่มีความหมายมากๆกับ มวยคู่ นี้ หาผู้ชนะนะ

กรรมการเวทีมวยราชดำเนินนะครับสบายใจได้

โอ้โห เตะลูกนี้เสียหายหรือเปล่า

แม่ไปเสียจังหวะไปเองเอาแข้งซ้ายคืนมาได้

ล็อกจับอ้าว

ทำให้กรรมการนี่ประสาทเสียเหมือนกันนะปวดหัวเหมือนกันนะ

ยอดมวยไทยรัฐนี่ติดตามได้ทุกวันเสาร์บ่ายสองโมง
ศึกยอดมวยไทยรัฐนี่ทั้งเฮียนด้วยนะ
บอกกันไม่ถูกแล้วตอนนี้บรรดาพี่น้องแฟนมวยในเวทีมวยนะ
ขยันตีไปเรื่อยขยันตีไปเรื่อยแต่ว่าอยู่ที่กรรมการว่าจะออกใครล่ะครับ
แหละสามคนเท่านั้นเองให้คะแนนนะครับ
ธนดลอยู่เบิกนรงรวมจิตแล้วก็สุวิทย์กาลีชิต
ต้องรีบต้องเร่งต้องไวแทงด้วยซ้าย
ล็อกแล้วตีรัดแล้วตี
พยายามโต้มังกรเพชรโต้ไปเรื่อยตีไปเรื่อย

ไม่จบเกม อ้าวต่างฝ่ายต่างมั่นใจแล้วตอนนี้ มันจะเป็นอย่างนี้ตลอดนะยอดมวยไทยรัฐนี่นะ
พอในช่วงจะหมดยกอีกหนึ่งนาทีต่างฝ่ายต่างไม่เข้าตลอดแล้ว

คุณเฉลิมพงษ์เชี่ยวสกุลคุณภัยปัญญาลักษณ์คุณเสรเดชสุวรรณคร

ทำลายจังหวะแข้งขวาเตะติดแข้งขวาเตะติด

แต่ว่ามันไม่ได้ตัดสินมันอยู่ที่กรรมการนะนะ
แค่สามคนเท่านั้นคนเป็นล้านดูศึกยอดมวยไทยรัฐนี่ดูได้แต่ให้ให้คะแนนไม่ได้

ดูยากเลย แดงยอดภูหลวง
แต่ว่าตอนนี้ฝ่ายน้ำเงินนี่ลีลาเขาออกลีลาแล้วไม่ต้องเข้าอย่าเข้าอย่างเดียวเลย

นี่ยอดภูหลวงว่ายังไงครับ
ดูลักษณะที่มุมแล้วเขาก็มั่นใจทั้งสองฝ่ายนะนะ

อืมไม่ว่าแต่ว่าสถานการณ์มาถึงตรงนี้ถ้าดูท่าทางแล้วมันเหมือนสงบเหลือเกิน
คงจะแม่

ไม่ได้แรงมันเป็นลูกของเสียจังหวะพอดีไงมัน
แดงยอดภูหลวงน้ำเงินทางด้านมังกรเพชร
หมดยกสุดท้ายหมดยกสุดท้ายนะครับ
เดี๋ยวรอการตัดสินของกรรมการจากเวทีมวยราชดำเนินนะครับ

มาถึงท่านที่สาม ผู้ ชนะ สุ วิทย์กาลีชิต
น้ำเงินเลยแข้งนั้นแสดงว่ามีผลเลยนะครับ
ว่าแม่เม็ดนั้นเม็ดเดียวสำคัญมาก

มังกรเพชรสกสุหายยิมพลิกกลับมาชนะยอดภูหลวงหัวลงน้ำแข็ง
ด้วยตีนนั้นตีนเดียวท่านผู้ชมครับพักกันสักครู่